ไปที่กรณีนี้กันบ้างนะเป็นทีที่ฮือฮาจริงเลยสำหรับพี่อีทโปงลางสะออน
ไปโพสต์คลิปค่ะกินแซนวิชงูแบบดิบคุณผู้ชมค่ะ
เลยทำให้หลายคนโอ้ตกอกตกใจอยู่เหมือนกันนะเฮ้ยงูมันกินดิบๆได้ด้วยเหรอคะคุณผู้ชม
ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าพี่อีทเนี่ยนะขนมปังหนึ่งแผ่นตักเนื้องูสดขึ้นมาที่หั่นเป็นท่อนนะคะ
วางบนแผ่นขนมปังจากนั้นห่อแล้วก็กัดกินแบบสดเลยนะจ๊ะ
ซึ่งแฟนๆค่ะแล้วก็หลายคนที่ ติดตามนะคะต่างเข้ามาคอมเมนต์ อร่อยใครอร่อยมันนะครับ
ถามกันเป็นจำนวนมากเลยถึงเรื่องรสชาติ
แล้วก็ยังห่วงเรื่องสุขภาพอนามัยอีกด้วยค่ะ
เพราะว่างูเนี่ยไม่น่าจะกินแบบสดได้นะคะ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะ
นายแพทย์อภิชัยลิมานนท์ค่ะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์
ได้ออกเตือนนะคะว่าการทานแบบนี้มันเสี่ยงกับโรคที่เกิดจากพญาติ
โดยเฉพาะหากรับประทานดิบค่ะ
พญาติบางชนิดเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ
แถมยังเสี่ยงทั้งติดเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัส
ข้อแนะนำค่ะคือต้องทำให้สุกไม่ควรกินดิบนะคะ
และที่สำคัญค่ะจากการสอบถามชาวบ้านคนกาลสิน
ก็ไม่มีใครนะบอกว่ามีการกินงูดิบแบบนี้ด้วยค่ะ
บันเทิงไทยรัฐค่ะไม่รอช้าสอบถามไปถึงพี่อีทด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าพี่อีทเนี่ยเขาก็ไม่ได้กินจริง

ไอ้งูดิบที่เราเห็นเนี่ยเขาเนี่ยจะเอาไปทำอย่างอื่นเอาไปต้มเอาไปแกงอย่างอื่นนะคะ

พี่อีทค่ะถ่ายคลิปเปิดพิจารณาเอาไว้แค่แบบฮาๆเฉยๆนะ
ก็ไม่ได้แบบคิดว่าจะเป็นประเด็นดังดราม่าขนาดนี้

ขำไม่ออกนะคะแต่ต้องสารภาพนะจ๊ะว่างูเนี่ยฉันดีฉันเคยกิน
แต่ว่าเอาไปต้มยำเอาไปต้มแซ่บอะไรอย่างนี้ก็อร่อยดีเหมือนกัน

เหมือนปลาไหลญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย

เออก็เห็นแล้วก็ขนลุกอยู่เหมือนกันนะในคลิปนี้นะ